โอ้โห

โอ้โหวันนี้มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
ปลดล็อกแล้วเขาปลดล็อกอะไรเอาให้ชัด
หลงที่เพิ่งได้มาใหม่จากเมืองจีน กัญชานี่แหละไม่ใช่ล้อเล่น แซวเล่นนะคะ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะ มาเจอกับพวกเราเนี่ยเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยสนุกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยมันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สุดงงงงเป็นไก่ตาแตกจอดรถซื้อหมูทอดแต่ถูกต่อยซะอย่างนั้นต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรต้องดู
อ่าสุดระอาค่ะญาติสุดระอาหนุ่มไม่มีงานทำอารวาสไถเงินไปทั่วแม่กับป้านี่บนอุบงานไม่ก่อก่อแต่ปัญหา
เกิดเรื่องโกลาหลขึ้นที่โรงพักงานนี้ตำรวจก็เอาไม่อยู่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว มา มามามามามามา มาฟัง ไม่ได้มาดูอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญส่งข้อความไลน์มาคุย

งค์ แบงค์ทำจริงไหม
เฮ้ย ไปไปไปไปไป
ไป

ใจเย็น

ใช่ ค่ะ ตอนนี้เอาลองฟังไปด้วยนะ

แบงค์ไม่ทันจะตอบโดนโบ้เขาให้แล้ว

เนี่ยที่มารุมประชาธรรมเนี่ยนี่คือญาติของผู้เสียหายนะครับ น่ากลัวมาก โอ้โห
แล้วน่าสงสารผู้เสียหายจริงจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชม

สุดท้ายตำรวจจับจนได้นะพฤติกรรมของนายแบงค์คนนี้
ภัยสังคมอย่างแท้จริง
คือในแบงค์เคยถูกจำคุกในคดีรักทรัพย์และยาเสพติดมา

ครั้งจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย
แล้วเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา

เหตุที่ผมพูดถึงแล้วหลายคนเป็นกังวลก็คือ
เหตุที่ไปบุกหอพักของหญิงสาว
ในพื้นที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ
กล้องวงจรปิดเขาจับบันทึกภาพพฤติกรรมของนายแบงค์เอาไว้ได้นะครับ
คือนายแบงค์เนี่ยเอาดูไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เราลูกศรแดงไว้นี่พฤติกรรมของเขาจะได้เห็นชัด
เขาเนี่ยถอดเสื้อแล้วเห็นรอยสักเต็มตัวเลย
แล้วเขาน่ะกำลังปีนไปด้านหลังของหอพัก

ข่มขืนหญิงสาวที่อยู่ในห้องพักเพียงลำพัง ค่ะ
ไปก่อเหตุในช่วงเวลาประมาณตีสาม

ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาในวันที่เขาก่อเหตุนั่นแหละ
หญิงสาวผู้เสียหายเล่านาทีที่ถูกผู้ต้องหารายนี้บุกเข้าไปในห้องพักว่า
ตอนนั้นตัวเธอน่ะกำลังนอนอยู่ คือนอนหลับอย่างที่พี่ฝนบอกเพราะมันตีสามนี่ แล้วเธอได้ยินเสียงคล้ายมี ตีสาม
ว่านะ แฟนหนุ่มของเธอกลับมาเพราะแฟนหนุ่มของเธอทำงานกะดึก ก็จะกลับมาในช่วงเวลาดึกๆอย่างเงี้ยแหละ ค่ะ

แต่อย่างนี้ครับผู้ต้องหาเนี่ยมานอนข้างแล้วเธอเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่า
เอ๊ะไอ้นี่มันไม่ใช่แฟนเรานี่
เธอนะครับพยายามลุกไปเปิดไฟแต่กลับถูกคนร้ายใช้กำลังข่มขืนครับ ค่ะ
แล้วก็น่าสงสารผู้เสียหายมากนะครับ
อย่างนี้ฮะนายแบงค์นะรับสารภาพเลยนะ
ด้วยหน้าตาที่เรียบเฉย ก็ต้องรับสารภาพมันชัดเจนทำอะไรลงไปใช่ไหมล่ะอืม

หลักฐานคาตาแต่อย่างนี้ครับ
ลักษณะที่ผู้สื่อข่าวของเราอธิบายให้ฟังคือ

สะทกสถานกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแล้วยอมรับว่าก่อเหตุจริง
โดยจะตระเวนหาเหยื่อตามหอพักต่างแล้วเขาทำยังไง ทำยังไงคะ
เขาจะเลือกห้องที่ตากเสื้อผ้าผู้หญิงเอาไว้ด้านหลังของพัก อุ้ย
คือ คือเขา เล็งเลย นะตอนกลางวันเขาจะไปเล็งเลยนะว่าห้องไหนอุ๊ยไม่กล้าตาก ผ้าเลยนะเนี่ย
ตากเสื้อผ้าผู้หญิงเอาไว้แสดงว่าห้องนั้นต้องมีผู้หญิงอยู่ ค่ะ
นั่นแหละครับเขาอาศัยช่องทางในการปีนขึ้นไปหาโดย
บริเวณท่อระบายน้ำทิ้งด้านหลัง สบโอกาสก็ลงมือก่อเหตุ
แล้วน่ากลัวมากตรงที่ว่าไม่ใช่ก่อเหตุครั้งนี้ครั้งแรกหรือครั้งเดียว
ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งเพราะมีผู้เสียหายอย่างน้อย สี่ถึงห้า คน โอ้ย
เบื้องต้นนะครับตำรวจสภสำรงใต้นะครับแจ้งข้อกล่าวหาในแบงค์ฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายบุกรุกในเคหสถานแล้วก็นำตัวเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับพี่ฝนครับ
โอ้โหน่าสงสารผู้หญิงนะคะ จริงครับ
ก็คือกำลังหลับสนิทกำลังไม่แบบคือไม่ได้ทันระวังตัว เนี่ยภัยสังคมจริงจริงเลย
สังคมยังไงก็วอนตำรวจเนอะ
ก็คือแบบช่วยจับไปที
แต่จับไปแล้วก็ต้องดูต่อด้วยว่าจะยังไงต่อ

เห็นบอกว่ามีคดีทีไรก็เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
ไม่ต้องปล่อยได้ไหมอะ

หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อหมูทอด
ไปซื้อยังไงอยู่อยู่ก็ถูกใครก็ไม่รู้
มาต่อยค่ะต่อยจนสลบเลย
โดยที่เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้จักกัน

อยู่ที่เทศบาลเมืองตากนะคะ
รถจักรยานยนต์มาเป็นเป็นเพื่อนกันมาสองคันนะคะ
มาซื้อข้าวเหนียวหมูทอดร้านประจำนะคะในในช่วงกลางดึกนี่แหละ
ขณะที่ผู้เสียหายนั่งรอเพื่อนซื้อข้าวเหนียวหมูทอดอยู่
อยู่อยู่ก็มีวัยรุ่นคนนึงนะคะนี่เนี่ย

แล้วก็เดินลงมาค่ะ ชกเลย อืม อ้าว
พอจอดรถปุ๊บเดินมาแล้วชกเลย
ชกคว่ำเลยนะไปที่ ใบหน้าอย่างจังจนรถนี่แบบล้มเลย โอ้โฮ
กลาง ไม่ได้ตั้งตัวเพราะเขาไม่ได้รู้จักไง เขาไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเนอะ
เขาบอกเขาไม่ได้รู้จักเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะ
เนี่ยเหตุเกิดกลางดึกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังก่อเหตุนี้ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
ช่วงที่ขับหนีไปแล้ว ใช่ขับหนีไปแล้วเพื่อนก็พาผู้เสียหายเนี่ยไปโรงพยาบาลค่ะ
โถพี่อาร์มเย็บห้าเข็มเลยนะ
โดนไป นั่น โดนไปเยอะเลยเนื่องจากบนใบหน้านี้มีแผลที่ลึกแล้วก็ฉีกมากเลยนะคะก่อนที่เขาจะไปแจ้งความ โอ้โฮ
วันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สอบถามนายทิติพงศ์ชาวบ้านที่เปิดร้านในซอยเนี้ยเขาบอกว่าซอยนี้ช่วงกลางดึกจะมีร้านค้ามาตั้งแผงลอย
ขายของกันอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูทอดขนมไทยก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาตลอดอันนี้คือตอนกลางวันนะ
นี่คือตอนกลางวันแต่กลางคืนก็จะมีมาขายตั้งหากนะคะ ครับ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยก็จะเห็นผู้เสียหายเนี่ยนั่งคล่อมจักรยานยนต์รอเพื่อนอยู่ อืม
เสร็จแล้วอยู่ไอ้คู่กรณีก็เดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาชกเลย
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน แล้วก็ไม่ได้ระมัดระวังตัวไง
แล้วก็คาดว่าบาดแผลที่เย็บห้าเข็มเนี่ยที่มันลึกๆเนี่ยน่าจะมาจากการถูกลูกกุญแจที่คนร้ายกำไว้ในมือ
แล้วก็ชกคือชกเข้าที่คิ้วซ้ายนะเกือบโดนลูกตานะพี่อาม

ขยับอีกนิดนึงโดนลูกตาตาบอดได้เลยนะคะ
ก็วอนให้เจ้าหน้าที่นะคะ รีบ จับตัวมาให้ได้เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
น่าเห็นใจมากเลยนะครับกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็บอกไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อน
ก็ลองสืบสวนกันดูนะคะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับคนในครอบครัวรวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่รอบเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ครับ
โวยวายโวยวายมาถึงทำอะไร
ไงเตะเลย เตะท่อครับ เตะท่อ ครับ ท่อแตกเลยครับ โอ้โหเอาเอาเอาแต่อย่างนี้ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมทำไม อุ้ยเตะอะไรอะ เจ็บไหม นั่นน่ะ อุ้ย
คนในครอบครัวรวมไปถึงชาวบ้านใน

แล้วไปขอเงินขอเงินกับแม่ขอเงินกับย่า
ผู้สูงอายุ ไม่ได้ก็โวยวายแบบนี้
และอย่างที่เห็นซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง

โอ้โห เรียกได้ว่าการทำให้ท่อน้ำตรงนี้แตกมันมีผลนะ
ยังไงธุรกิจครอบครัวเสียหาย
เพราะตรงนี้มันเป็นท่อส่งน้ำเขาเหมือนมาปลูกต้นมงต้นไม้
อะไรอย่างนี้แล้วไปทำของเขาเสียหายอีกต่างหาก
ไปสร้างความเดือดร้อนและไอ้พฤติกรรมเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะเยอะ
นี่นี่ดูท่านี้บ้างดูดูโยกไปโยกมาแล้วมีไฟ

เนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนะฮะ
คอยจะแบบจะไถเงินที่บ้านอะ แต่ผม ไม่กล้าบอกแล้วนะ อื ม
เอาไปทำอะไรอะแต่หลายคนก็คาดการณ์เอาไว้ค่ะ
อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือได้อะไรอย่างนี้
แต่นี่นี่ก็คืออีกช่วงนึงนะที่เขาเนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับ
ในช่วงที่ชายคนนี้ นี่ลักษณะเหมือนจะมาขอเงินอีกแล้ว ค่ะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขารวมภาพบันทึกเหตุการณ์ต่างเอาไว้
แล้วไปบอกกับในกลุ่มกลุ่มอะไร
กลุ่มชุมชนตำบลหนองงูเหลือมจังหวัดนครปฐม
คือเขาต้องไปขอเลยนะว่ากลุ่มนั้นให้ช่วยเหลือที
เพราะว่าเขาไปแจ้งความแล้วเนี่ยมันก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่
แล้วดูสิครับเนี่ย คนสูงอายุยังถูกรบกวนอย่างนี้
แล้วจะต้องรอให้ต้องมีใครบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตก่อนหรือยังไร
ถึงจะจัดการกับชายคนนี้อย่างเด็ดขาดได้
แล้วถามหน่อยสิว่าตัวแม่เองป้าเองยายเองอะไรพวกนี้
เขามีรายได้กันขนาดไหน
เขาบอกว่ามีรายได้จากการไปทำงานรับจ้าง
วันหนึ่งก็สองร้อยถึงสามร้อยบาทและต้องมาเจอกับคนคนนี้
เพราะหนุ่มคนนี้มาคอยรีดไถทุกวัน
โอ้โหลำบากจริง
เอาอย่างนี้ละกันนะครับเขาก็ระบุที่ตั้งเลยนะสำหรับภาพนี้
บอกว่านี่อยู่ที่ชุมชนตะบนหนองงูหนองงูเหลือม
ตำบลหนองงูเหลือมใกล้กับบ้านผู้ใหญ่ศาล
ก็บอกเอาไว้แบบนี้แล้วก็บอกอีกด้วยว่า
ผู้ชายคนนี้ที่ไม่ใส่เสื้อที่โวยวายเนี่ยชื่อนายโบ้
อ่า ก็น่าจะดูวัยรุ่นอยู่นะคะน่าจะไม่ได้อายุเยอะมากมาย
โดยงานภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างไรบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้
ค่ะถ้าอยากได้เงินใช้ก็ทำงานไง
ถูกต้อง คือเรื่องของเรื่องคนนี้งานก็ไม่ทำ ทำงาน ไม่ทำด้วยอ่าเป็นหนี้อีก
มาดูอีกรายนึงค่ะ ก็เครียดจัดค่ะพ่อค้าขายไก่ทอดมีหนี้สินแบบรุมเร้าเยอะแยะมากมาย
แก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปกระโดดน้ำค่ะ
แต่ไปดูภาพกันค่ะว่าจะช่วยทันหรือไม่ทันนะคะ

คือเหมือนกับว่าสภาพเนี่ยเหมือนหมดอะไรตายอยากอะพี่อาร์ม
แล้วเขาแบบประมาณว่าไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบ

ขณะที่แบบว่าชายแบบอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย อืม
เข้าไปโอบกอดร่างของผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี

ก็เหมือนพลเมืองดีเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ
ใช่ค่ะยืนอยู่นอกราวสะพานที่เฉลิมพระเกียรติ

ที่นครเชียงราย ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำกกนะคะ ชายคนดังกล่าวเนี่ย ครับอืม
เขาพยายามที่จะกระโดดลงไปในแม่น้ำค่ะอืม
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยวิ่งเข้ามาช่วยเนี่ยก็จะมีผู้
เขาเรียกว่าพลเมืองดีเนาะเข้ามาช่วยไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็พูดคุยให้ระงับสติอารมณ์บอกว่าอุ้ย
ยังไงก็อย่าฆ่าตัวตายเลยคิดให้ดีก่อนนะ
ทำไมถึงอยากจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายลุงแกว่าไงครับ
แกเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีอาชีพขายไก่ทอดอยู่ในตัวเมืองเชียงราย
แต่ว่าประสบปัญหาหนี้สินนี่แบบโอ้โหลุมเล้าเหลือเกิน
เขาก็เลยตั้งใจพี่ค่ะ ใช้คำว่าตั้งใจเลยขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพาน ตั้งใจ
หวังจะกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อหนีปัญหาโชคดีมีคนมาเห็นแล้วก็ช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
เห็นบอกว่าเนี่ยที่กู้ภัยเขามาทันเพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
ใช่แล้วก็จริงแล้วเนี่ยจุดนี้พี่อาร์ม
เป็นจุดเดียวกันกับที่เคยมีนักศึกษาสาวอายุสิบเจ็ดปี
ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดเชียงราย
มากระโดดน้ำตายตรงนี้แหละ
แบบนี้เลยพี่ฝนคือในคืนวันก่อนที่คุณลุงจะมาเนี่ย ใช่ค่ะ
นักศึกษาสาวคนนั้นเขากระโดดลงมา
เพื่อฆ่าตัวตายแล้วยังหาร่างไม่เจอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานก็คือยังยังค้นหาอยู่ระแวกแถวๆนั้น
แล้วในระหว่างที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น

มาจะ กระโดด ค่ะ ถูกต้อง โอ้โหเรื่องนี้ ก็แบบว่าขนลุกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่า มันจะมีตัวตายตัวแทน จะมากระโดดเนี่ยจะมา ก่อเหตุซ้ำซ้อนตรงนี้อีก โอ้โ ห จริงว่า เออ
สมมุติว่าคนนี้ตายปุ๊บถ้าอยากจะไปเดี๋ยวก็ต้องมีคนใหม่มา แทน ขนลุกอันนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่เขาเล่าสืบๆกันมา พี่ฝน พูดอย่างเงี้ยผมขนลุกเลยนะ จริง
ซึ่งเราก็มองว่า มันก็มันก็เป็นไปได้แบบ เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าอย่างนี้มีปัญหาแบบว่าเรื่องของการคนมากระโดดอย่างนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งนะ
ถ้าทำได้นะก็คือสร้างกำแพงกำแพงที่แบบว่าตรงที่แบบคนเดินได้อะเอาให้มันสูงหน่อยไหมหรือป้องกันไม่ให้มีการแบบจับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากำแพงสูงมันก็จะไม่เห็นแม่น้ำอะสิคะ
แต่ถ้าแบบเหมือนเป็นแบบเหมือนกรงเหล็กสูง

เอาเป็นว่าเรามาดูที่ใจเราดีกว่า

จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้ว

พอไม่มีเหตุปุ๊บก็ไม่มีผลแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามทำใจให้สบายนะคะ

แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็วางไว้ซะ

เออมาเรื่องนี้เขาบอกว่าบุกไปจับขุนช้าง

เป็นชื่อฉายานักค้ายาเสพติด

เอายาเสพติดให้สูบทุกวันเลยครับ โอ้ย

กลิ่นคุ้งเลย เสียบโอ้ กลิ่นคุ้งเลย
ยาเต็มเลย ไปกินเร็ว
ใส่คือสร้าง ใส่เกงใส่เกงเกงเร็ว อะ ครับ เร็ว

สองคนข้างนอกไปด้วยนะ มานั่งลงเหยียดขา ไปเบิ่งสองคนข้างนอกเร็ว นั่งลงนั่งลงนั่งลง ครับให้ไปแล้ว
อ้าว นี่ไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อนคุณผู้ชมครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้โห ค่ะ
เขาร่วมกับ ฝ่ายความมั่นคงอำเภอวาปีปทุม เข้าไปจับกุมตัวนายธีรนาตรหลาบศรีดาหรือว่าเสี่ยขุนช้างฉายาเขา
อายุห้าสิบปีจับได้พร้อมลูกน้องอีกสี่คนกำลังมั่วเลย มั่วสุมเสพยาบ้าฮะภายในบ้านพัก โอ้โห
เนี่ยบริเวณตรงนี้นี่แหละครับโอ้ใส่กางเกงก่อนใส่เกงก่อน
เจ้าหน้าที่พอไปถึงหน้าบ้านก็พบลูกน้องเสียขุนช้างกำลังเสพยาบ้าเลยครับ

เรียกได้ว่าจับได้คาหนังคาเขาได้กลิ่นมาก่อน

คนนี้เป็นคนงานคนสนิทของเสียขุนช้าง

จับได้เนี่ยพบว่ามียาบ้าวางไว้บนพื้นอีกห้าถุง

คือถามว่าต้องมีเยอะไว้ทำไม

เสพให้เต็มที่เสียเลี้ยงเอง
ที่เหลือพวกพวกเองเอาไปขายเพื่อหารายได้ด้วย ใจดีไม่เข้าเรื่องสิครับ อู้ใจดีด้วย
ผิดที่ผิดทางครับแล้วนายรุ่งนิรันดร์ยอมรับว่าเสียขุนช้างได้จ้างพวกตนมาทำงานแบบรายวันนะ
ค่ะก็คือนอกเหนือจะได้ค่าแรงแล้วมียาบ้าเป็นของแถม
อยู่กับเสียขุนช้างได้เงินแล้วยังไม่พอได้ยาบ้าด้วยเขาบอกได้ยาบ้าอีกวันละหกเม็ด
เช้าสองบ่ายสองเย็นสอง ครบสามมื้อ โอ้โห สามมื้อเลย
โอ้โหกินเป็นยา ไม่ไม่ใช่ยารักษาโรคนะ สมบูรณ์เลย อ่า
ส่วนยาบ้าที่พบในกระเป๋าตัวเองเนี่ยเป็นยาที่เสียขุนช้างให้นำไปขาย
อย่างที่ผมบอกให้ไปขายราคาเม็ดละหกสิบบาท
ในช่วงของการตรวจค้นบ้านพักเสียขุนช้างก็พบยาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่าง
อีกจำนวนยี่สิบแปดถุงนับรวมได้อีกสี่พันสี่ร้อยสิบห้าเมตร
ยาบ้าไม่พอยาไอซ์อีกสามถุงหนักสามจุดเจ็ดห้ากรัม
อาวุธปืนสองกระบอกแล้วก็เงินสดอีกประมาณสักเกือบสองหมื่นบาทครับ
ค่ะ ไปถามนายคนนี้นายธีรณาตรหลาบศรีดาหรือเสียคุณช้าง

ทีละ น่าจะ อย่างนี้นะเออเอานาย ธีรนาถ

รับนะครับว่าตัวเองซื้อยาบ้ามาจาก

ในตัวอำเภอวาปีปฐุม
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ ซื้อมานะในราคาเม็ดละ

แล้วเขาบอกว่าเอาไปขายต่อเม็ดละห้าสิบ

แต่อย่างนี้ละกันมันคือยาเสพติดให้โทษ
แล้วไปให้วัยรุ่นในพื้นที่แล้วอย่างนี้วัยรุ่นเขาจะ โตมาได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดียังไงอะ
มันทำลายอนาคตชาตินะ ใช่
อย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งห้าคนพร้อมของกลางยาบ้า ยาไอซ์อาวุธปืนแล้วก็เงินสด
นำส่งพนักงานสอบสวนสภวาปีปฐุมต่อไปครับ
ก็คือยาพวกนี้นะคะก็คือมันก็จะเหมือนไปหลอนประสาทเนาะทำให้เราไม่มีสติสัมปชัญญะบางทีก็อาจจะทำอะไรที่มันผิดผิดซึ่งมันไม่คุ้มกับราคาห้าสิบหกสิบเลย
ใช่ครับ มันไม่คุ้มกันเลยอ้าวแต่มาไปต่อกันตรงนี้นะคะแหมกระแสปลดล็อกกัญชา

มาแรงสุดเลยมาแรงขนาดไหนถึงขั้นเปลี่ยนนามสกุล อ่าเปลี่ยนนามสกุลให้มันเข้ากับกัญชา
โอ้โห ไปดูค่ะว่าเปลี่ยนเป็นนามสกุลอะไรค่ะ
อ่าคุณภัทรพงศ์นะคะอายุสามสิบสองปีนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาโชว์เอกสารการขอเปลี่ยนนามสกุล

น่าจะเขียนว่านบตะลุงนะคะนามสกุลนบตะลุง

เป็นกัญชารำ

กัญชารำนามสกุลนี้เขามีสตอรี่ค่ะ

คุณพัทรพงศ์เนี่ยเล่าว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนให้เป็นกัญชารำหรอก

ก่อนหน้านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกนามสกุลหนึ่งก็คือกิตติเลิศวณิชกุล
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไปซ้ำกับคนอื่นเปลี่ยนไม่ได้ก็เลยกลับมาบ้าน
ก็พอกลับมาปุ๊บเห็นเปิดงานอะไรนะเปิดปลดล็อกกัญชา
เขาก็เกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาเองเลยว่าว่ากัญชารำ

เมียจ๋าหาความหมาย เมียจ๋าหาความหมายให้ทีเมียก็บอกว่าเออความหมายดี
เขาก็เลยไปเลยนะคะไปเปลี่ยนเลย
ซึ่งภรรยานี้เขาบอกว่าเขาอยู่กับสามีมาประมาณปีครึ่งแล้ว
ตัดสินใจที่จะมีลูกด้วยกันแล้วตัวเธอก็เป็นสายมูด้วย
เขาก็เลยแบบวิเคราะห์นามสกุลสามีแล้วก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เขาก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนนามสกุลก่อนที่จะได้นามสกุลกัญชารำนี้ค่ะ
ได้นามสกุลนี้ กัญชาลำหนูก็ว่าพอดี กัญชาลำรู้สึกยังไง ขำแตกเลย ตอนแรกก็ขำๆแล้วพอไปดูไปเช็คเช็คในอันเนี้ยค่ะ ในทางโหราศาสตร์อะไรเงี้ย มันก็ความหมายดีด้วยอะไรด้วยหนูก็เลยโอ
สายมูด้วยนะ คิดแล้ว ครับ

ลูกสาวจะมีกำหนดคลอดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้

เขาก็จะดูน่ารักดีเนาะอ่า

น้องปอเลียกัญชารำ

ความหมายดีแปลว่าอะไรเรายังไม่รู้เลยนะแปลว่าอะไร อ่าเดี๋ยวไปหาความหมายเอาก็แล้วกันนะคะ กัญชารำ
รู้จักแต่ปากรลำพี่โดมปกรณ์ลำ ไม่ใช่พี่โดม อ้าวคุณผู้ชมครับ
หนุ่มคนหนึ่งเมาแล้วนอนกลิ้งอยู่กลางถนน
พลเมืองดีเห็นเลยโทรให้กู้ภัยมาช่วยดูในช่วงเวลาที่เข้าไปช่วยสิครับว่าจะเป็นอย่างไร
คุณชนะ ได้ด้วยเหรอ ใช่ไหม ไม่ได้
ครับ ยังไง นี่ไงมันมีสโลแกนอยู่ ไปไม่กลับหลับตรงนี้แหละ โอ้โหหลับตรงเนี้ยตรงไหนกลาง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
ปีนอนอยู่กลางถนนในสภาพเมาไม่รู้เรื่อง กินเหล้าด้วยฟุ้งเลย โอ้โห เอาเจ้า หน้าที่ก็พยายามเรียกแล้วนะปลุกอยู่หลายครั้งตามภาพที่เห็นนั่นแหละครับแต่ผู้ชายคนดังกล่าวไงก็ไม่ตื่นเหมือนกับไร้ความรู้สึก เอาค่ะ อ๋อ ละมุดหึงเลย อ้าวค่ะจ้าหน้าที่ก็เดินตรวจสอบรอบๆบริเวณที่ผู้ชายคนนั้นน่ะ โอ้โหก็ยังไม่พบนะว่ามีรถอะไรมา
ด้วยหรือเปล่าค่ะแล้วตามร่างกายก็ไม่ได้มี
บาดแผลใดๆ ก็คาดว่าเมา เมามาจากที่ไหนสักแห่ง แล้วกำลังจะเดินกลับบ้าน ก็ยังดีนะเมาแล้วไม่ได้ขับลงขับรถมา แต่อย่างนี้อาจจะเพราะความมึนเมาแล้วก็เหนื่อยตัดสินใจ นอนมันตรงนี้แหละ กลาง ถนนเลยเจ้าหอืม เมาอะ อา อืมใช่ค่ะ อา ปลอดภัยดีน้าที่เขาก็พยายามเรียกตัวให้ตื่นนะทุกวิ
ตอนแรกอะเออไม่กล้าเพราะว่าบางทีนะไอ้ทางมืดอย่างเนี้ย
ดูสิขึ้นไปยังไม่ตื่นเลยอะ
หลับยาวอะใช้คำว่าหลับยาวจริงๆอะแต่อย่างนี้ต้องฝากเตือนกันด้วยนะเพราะว่าบางทีเราขับไปเนี่ย
มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์แล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยเจอบางสิ่งบางอย่างมันขวางอยู่ทางถนนเนี่ย
ใช่ อ่าเป็นฝนฝนก็จะไม่จอด ก็อย่าเพิ่งลงไปซะทีเดียว
ถูกไหม เพราะว่าอาจจะมีแบบเราก็ไม่แน่เนาะว่าจะมี มิจฉาชีพ หลอกให้เราจอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เออ เออ
แต่นี่สิ่งที่ฝนกลัวที่สุดก็คือ คือบางทีถนนมันมืดไงกลัว รถแบบว่ารถแบบวิ่งมาแล้วแบบ เหยียบทับไปเลยอะใช่ อืม
อะอย่างนี้เพื่ออยากจะรู้จริงๆว่าเขาเป็นใครก็เลยโทรไปประสานไปยังผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแบบนี้ เนี่ยขาประจำ ไอ้ย ขาประจำด้วย เอาอีกแล้วเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านพูดงี้เลยนะเอาอีกแล้วเหรอ ไปนอนตรงไหนล่ะทีนี้ โอ้มานอนตรงนี้ไง เออ
พากลับมาเลยพากลับพากลับนี่ สุดท้ายครับก็ทราบว่านายคนนี้บ้านอยู่ที่ตำบลพญาขัน
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้นำรถกู้ภัยแล้วก็นำตัวไปส่งเอาไว้ที่สาราริมทางตรงนี้
บางคนบอกงั้นส่งสาราวัดหรือเปล่าไม่ได้วัดนะครับ สาราริมทางครับ สาราริมทาง เออ
ยังไปไม่ได้ถึงวัดครับแล้วผู้ใหญ่บอกว่าไม่ต้องห่วงไอ้คนนี้ เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับเอง กลับเองได้โอ้ โหแต่เอาตายแล้วนี่ ดูสิระหว่างนั้นกู้ภัยก็แบบว่า
สุดท้าย เอาเป็นรูเลยทำไงอะ เอาใครรับผิดชอบทีเนี้ย ทำสาราให้เขาใหม่เลย
นะ ตายแล้วอุ้ยเจ็บนะน่ะ นี่เขาเรียกว่าตกป่อง เจ็บสิครับ แต่อย่างนี้ขนาดกู้ภัยเจ็บขนาดนี้แล้ว
ลุงแกยังไม่ตื่นเลยครับ โอ้โห
เอาได้เลือดนะเอาเช็ดด้วยน้ำเกลือนะเอาเป็นกำลังใจให้กับกู้ภัยนะ
ทาง ไม่รู้จริงบอกตรงไม่รู้ ว่าลุงคนนี้ กลับถึงบ้านปลอดภัยหรือยัง

เพราะถ้าไม่ปลอดภัยต้องมีข่าวออกมาอีกแล้ว อ่า เนอะ
ลูกหลานช่วยดูแลนะ อะไปไปดูกันคลิปนี้นะคะ

เขาเรียกแยกนี้ว่าแยกร้อยศพ
อะไปดูภาพวินาทีที่รถสิบล้อพุ่งชนรถยนต์ส่วนบุคคลกันค่ะ
โอ้โหมันหวาดเสียวมากดูสิเนี่ย
คือถ้าแบบโอ้โหดูสิคะ
คือไม่เบรกเลยนะสิบล้อมาแบบเหยียบมิดเลย
ซึ่งนี่คือนาทีสุดระทึกเลยจังหวะที่รถยนต์ส่วนบุคคล
Isuzu Mu X เนี่ย กรุงเทพมหานครเขาเหมือนเขาไหลตามอะพี่อาร์ม
ใช่ ไหลตามไปนะอันนี้เขาเรียกว่าตรงแยกบ้านดงบังนะคะ
มุ่งเข้าตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นาทีนั้นก็มีรถสิบล้อเนี่ย โอ้
แล่นเข้ามาเขาบอกว่าเป็นรถสิบล้อบรรทุกผักนะคะ
มุ่งจะไปประจันตคาม ซึ่ง ก็มีเสียงแตรนะเห็นไหม อืม
ดังแบบแป้นมาเลยเนี่ยก่อนที่จะพุ่งเข้าชนรถอีซูซูมิวเอ็กซ์อย่างจัง
ครับ ซึ่งจะเห็นว่ารถอีซูซูนี่หมุนคว้างเลยนะ
คือคว้างหรือเคว้ง อ่าหมุนเคว้งเหรอ หมุนเคว้งครับ
หมุนเคว้งหมุนเคว้งคว้างนะสองสามตลบเลยเนี่ย
ลงไปอยู่ตรงร่องถนนอีกด้านหนึ่งเห็นไหม เออ โอ้น่ากลัว
สภาพหน้ารถนี่พังยับเยินกระโปรงรถนี่ฉีกขาดเลย โอ้โห
เดชบุญที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าพี่อาร์มเห็นไหม
เขาชนตรงแค่ด้านหน้ากระโปรง แต่ถ้าขยับอีกนิดเดียว ห้องเครื่อง
ก็คือโดนตรงคนขับแล้วนะจริงอ่าเป็นคนขับเป็นผู้หญิงนะ
ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยที่ปากแล้วก็คางส่วนรถสิบล้อนะ
บริเวณถังน้ำมันนี้ฉีกขาดจนทำให้เกิดน้ำมันรั่วเลยนะ
เบื้องต้นผู้ขับขี่รถสิบล้อนี่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ก็ถือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรร้ายแรง
แต่อย่างนี้ตำรวจเขาสอบปากคำนะพี่ฝนนะนายอนุวัฒน์แจ่มอ่า
แสงแจ่มค่ะคนขับรถสิบล้อเขาเล่าว่ายังไงฮะ
เขาเล่าบอกว่าเขาได้รับจ้างขนผักเนี่ยจากตลาดสี่มุมเมือง
ซึ่งเขาจะมุ่งหน้าไปปราจีนบุรีโดยระหว่างทางเนี่ย
เขาได้สังเกตเห็นรถอีซูซูมิวเอ็กซ์นี่แหละกำลังจะออกจากแยกแล้ว
แสดงว่าเห็นแล้ว เห็นแล้วเขาก็เลยให้สัญญาณบีบ
แตรเป็นระยะระยะ เลยแต่รถคู่กรณีเนี่ยรถเขาแบบไม่ยอมหยุด อ้าวอื
จึงพุ่งชนตามคลิป เขาบอกว่ารถของเขาเป็นรถที่บรรทุกนา โอ้โห
เบรกไม่ทันเออ
ซึ่งนายสืบเจริญสุขอายุหกสิบแปดปีชาวบ้านในพื้นที่นั่นนะคะ
เขาบอกว่าสี่แยกเนี้ย
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเป็นรายวันเลย
เรียกได้ว่าแยกร้อยศพก็ว่าได้นะคะเพราะว่า
ภาพก่อนนะคะแล้วก็มีหลายครั้งเลยพี่อาม
ถ้าอย่างนั้นนะต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ถ้าอย่างนั้นควรทำไหม ควรทำแล้วล่ะค่ะ
คือผมเข้าใจนะบางบางแยกมันจะเป็นอย่างนี้พี่ฝน ไอ้ไอ้แยกแบบเนี้ยที่เขายังไม่มีไฟจราจรเพราะบางครั้งบางครา ค่ะ
บางยุคบางสมัยในบางปี ตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีรถเยอะ แต่ บางทีถ้าเกิดเมืองมันขยายแล้วรถเขาเริ่มใช้เส้นทางนี้เยอะมากขึ้นค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ ควรติดตั้งสัญญาณไฟจราจร ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมคะ
สัญญาณไฟที่แบบว่ากระพริบกระพริบเนี่ยอยู่สูงมาก ทำให้ทัศนะการมองเนี่ยมันมันมันเห็นไม่ชัดเจนนะคะ ทำให้มองไม่เห็น
ฉะนั้นก็วิงวอนขอนะคะให้มาทำเนาะ ทำไฟให้หน่อยเถอะนะคะ
จะได้ลดอุบัติเหตุได้มากกว่านี้นะคะแต่ที่สำคัญก็ขับเบานิดนึง
เพราะว่าทางแยกอาจจะแบบดูกันหน่อยนะคะเป็นห่วงนะคะ
ฝากเตือนอีกสักหนึ่งเหตุแล้วกันพี่ฝนค่ะ มีจักรยานยนต์เลี้ยวจะเข้าซอยค่ะ
แต่ดันไปชนกับจักรยานยนต์อีกคันนึงค่ะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
โอ้โหเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเลยนะ ใช่ค่ะนี่เขาก็ค่อยชะลอเลี้ยวแล้วนะ
แต่ในจังหวะที่เลี้ยวนี่ก็มีรถที่แบบวิ่งทางตรงนี้เข้ามาชนอีก
เพราะว่า รถที่ มันเป็นภาพกล้องของรถอีกคันนึง

ผู้บาด เจ็บเนี่ย กลิ้งลงไป แบบนี้ แล้วรถคันนี้ที่มีกล้องหน้า รถเนี่ย เหยียบไปด้วยโอ้ ย ว่าฝน กลัว มีกล้องอะ ก็เหยียบ

แต่คำถามคือเหยียบอะไร
แต่โชคดีเหยียบรถจักรยานยนต์ไม่ได้เหยียบที่ตัวคนค่ะ

แต่เอารถเก๋งคันนั้นที่แบบว่าเหมือนกับว่าเบรกกระทันหัน
แล้วก็ต้องยอมรับนะก็เป็นจุดหนึ่งเป็นเหตุหนึ่งนะ
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ได้ขับตรงไปแบบนั้น
ใช่แล้ว เอาอย่างนี้เราก็ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงซะเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วล่ะ
เพราะว่ามันแค่วินาทีเดียว

มันอาจจะทำให้เกิดเหตุกับผู้อื่นได้
รวมไปถึงเหตุกับตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน
นี่ขนาดฝนเห็นภาพฝนยังช็อกเลยอะ

ดูจากภาพจากกล้องหน้ารถดูแล้วน่ากลัวจริง

รถจักรยานยนต์เลี้ยวจะเข้าซอยแต่ดันไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
อ่าไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ค่ะ

ดูภาพเหตุการณ์ไปครับคุณผู้ชมเป็นยังไงเนี่ยฮะ
รถมอเตอร์ไซค์เขาจะเลี้ยวเข้าซอยเห็นไหม

เปิดไฟจะเลี้ยวแล้วแต่
จังหวะมันได้เลยอะพอดีกันเป๊ะเลย
โอ้โหก็ต้องยอมรับนะว่าบางครั้งบางคราในจังหวะที่จะเลี้ยวเข้า

แล้วผมก็ยังไม่ได้โทษนะว่าใครผิดใครถูก

เราคิดว่าเราไปของเราแล้วเราจะไปได้
แล้วไอ้ความคิดนี้มันดันตรงกันกับสองฝ่าย

ไฟเลี้ยวผมก็คิดว่าเออทันแน่ผ่านแน่นอน

ยังไงเดี๋ยวผมผ่านปั๊บเดี๋ยวคุณเข้าต่อจากผมไหมล่ะ

อาจจะแบบว่าเดี๋ยวเขาคงชะลอ

เออ
โอ้โหน่าหวานเสียวอะ
วันนี้ข่าวแบบหวาดเสียวมากเลยอะแล้ว

แล้วจะให้ดูด้วยว่าหวาดเสียวยังไงนะครับเตือน
นะครับเรื่องของทางมาลายมอเตอร์ไซค์ชนกับเด็ก

โอ้โหนี่แล้วตกลงมันปลอดภัยไหมเนี่ยเรา

ของทางม้าลายเราต้องการจะปลูกจิตสำนึกจริง
เพื่อให้ทุกคนตระหนักรู้ถึงว่า
การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค
ถ้าคุณเจอทางม้าลายในชุมชน

เพราะยิ่งถ้าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน
นั่นหมายความว่านักเรียนเขาจะต้องเดินผ่าน
จะต้องเดินผ่านไปผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ
เนี่ยฮะเลยเอามาให้ดูกันแล้วก็มาร่วมกัน

ไม่อยากให้เกิดเหตุที่มันแบบว่ามีรถ
หรือมอเตอร์ไซค์ชนใครบนทางม้าลายอีกครับ
ขอขอบคุณภาพนี้นะครับจากแฟนเพจเฟซบุ๊ค

ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
คือถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาหยุดชะลอตั้งแต่เห็นคนยืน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
มาดูข่าวตัวเงินตัวทองบุกบ้านค่ะอ่าบอกเลยว่างานนี้แตกตื่นกันทั้งบ้านเลยแล้วก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงวุ่นวายยังไงไปไปดู

คนถ่ายคลิปยังกลัวเลยนี่แล้วเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
ก็ถอยไป โอ๊ย พี่อาร์มพี่อาร์มช่วยอ่านหน่อยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้ว
อย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
คือเจ้าของบ้านเขาก็แบบว่า
เห็นตัวเงินตัวทองแล้วไงตอนแรกจะโทรแจ้งกู้ภัย
แต่ด้วยความที่ว่าแหมอาจจะมาไม่ทันใจพี่แก
เลยจัดการซะเองแล้วดูตัวเงินตัวทองมันมาดิ
มาแบบติดใน ตัดเลยนะ พุ่งเลยอะแล้ว หลบหลบกันแทบไม่ทันแต่อย่างนี้เจ้าของบ้านนะพุ่งเลยครับพุ่งเลยครับ อืม
เขาเห็นตัวเงินตัวทองมันมุดรั้วหายไปแล้วใช่ไหมเขาก็คิดในใจไม่กลัวแล้ว
แบบนี้มาให้โชคอย่างแน่นอนพี่ฝน ยังให้โชคอยู่ไหม จ้า ขนลุกอะ
ขนลุกอีกเหรอ ไม่เพราะว่าพี่ฝนกลัวไอ้พวกประเภทนี้อยู่แล้วนะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ
ไปดูอะไรกันต่อเนี่ยตอนนี้งงไปหมดแล้ว ไปดูเรื่องนี้พี่ฝนทำใจดีๆทำใจดีๆมาดูเรื่องความน่ารักของเด็กๆกันบ้าง
เรื่องของการร้องเพลงโชว์เรื่องของการร้องเพลงชาติจะน่ารักขนาดไหนติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
เป็นไม่ชาติรักประไทยของไทยบ่สู
หาลังดงไว้สาตนวน ไปด้วยไหม
ฝรั่ง เด็กชายนิราตลก
อามาลาไม่ลาเฮยลาตัดแต่ไทยไทยนั่นเด
อ๋อบุรี

โอ้โห ต้องเกิดแล้วแหละ
เอาเป็นว่าอย่างน้อยอะก็ประเทศไทยชโย เออ

พี่ฝนชอบท่อนนี้นะ หาจะลง ลง ท่อนไหน นี่
เอาฟังไปเรื่อยดูไปเอาดูเอามีหมากฝรั่งลิขิต
ไทยนี่รักตลกแต่ถึงลบใบหนาด
มันจะมีโอ้โหแต่เด็ก

จินตนาการ ให้เป็นชาติบุรีไปเลย
ทะเลประเทศไทยกอเอี๊ยะอีกต่างหาก คืองงไป
เออคือทำไม่ได้นะแต่เมโลดี้ได้นะ
เอาแต่อย่างนี้น้องเขาตั้งใจนะเท่าที่ดูน้องเขามีความตั้งใจนะ
เพียงแค่ว่าใส่เนื้อเพลงให้ถูกทุกอย่างจะจบลงง่ายได้เลย
เดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาจะเป็นเจ้าพ่อเพลงแปลง
ไม่แน่เหมือนกัน แต่ผมผมเป็นห่วงใครรู้ไหม

ยายข้างหลังยังดีอยู่ใช่ไหม

ดูแกขำแบบเต็มเหนียวน้ำตาไหลเนี่ยเอาเสื้อมาเช็ดเลย

ยังไม่หมดค่ะไปดูคลิปความน่ารักของเด็กอีกค่ะ
คือคือไม่ขนลุกเหมือนตอนนั้นแล้วทีนี้จะมีแต่รอยยิ้มค่ะไปดูกันค่ะ
สิริตดให้หนูดมหน่อยค่ะ
เขินจังเลยค่ะ แต่ในเมื่อคุณขอมาฉันก็จัดให้ค่ะ
เป็นไงล่ะ น่ารักไหม
ชอบเสียงหัวเราะน้องที่หัวเราะได้แบบน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ

แต่โชคดีที่สิริแค่ตดให้ได้ยินนะ

หน้าตาเหมือนพี่ฝนตอนเด็กเลย

รักตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เรานี่ไม่ค่อยหลงตัวเองเท่าไหร่ แต่นี่

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ติไทยกันใช่แล้วค่ะพอเราเชียร์ปุ๊บเสร็จปุ๊บ
เชียร์อยู่ดีเชียร์ประหนึ่งว่าจะไปแข่งด้วย
แข่งกันมันมากและสุดท้ายค่ะมูค่ะ นี่
ขอละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้การเสิร์ฟของสาวไทยครั้งนี้
ได้แต้มด้วยเถิดสาธุ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังชัยชนะของครั้งนี้
นี่แหละค่ะคุณยายสายมู
ดูไปก็แบบว่าสาธุเด้อขอให้ชนะเด้อคุณพระคุณเจ้า
แล้วก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงค่ะ
นี่ก็คือเป็นแบบว่าวิธีการเชียร์แบบน่ารักที่เราเอามาฝากนะคะ
เป็นเรื่องจริงนะเอาจริงเวลาเราเชียร์เนี่ย
คุณผู้ชมฮะเชียร์กันให้สุดกันไปเลย

ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกับทางไทยรัฐทีวีของเราด้วยครับ

วันนี้เป็นเกมนัดที่สองแล้วนะกับการแข่งขันฟุตบอล
เกมในวันนี้ฮะติดตามกันได้
ไทยเจอกับศรีลังกาจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คิกออฟก็คือหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ส่วนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อุซเบกิสถานพบกับทีมชาติไทยของ เรา อืม
เริ่มถ่ายทอดสดเนี่ย ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า ก็คือสี่ทุ่มสิบห้านาที ครับ
เริ่มแข่งจริงๆก็คือ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ยี่สิบ สองจุดสามศูนย์ น.ครับ
ใช่แล้วค่ะแม่วันนี้เวลาหมดหมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ
เวลาแห่งความสุขแหมพบกับเราสองคนได้ใหม่สนุกแบบนี้นะคะ
ที่คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา

ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง จะส่งท้ายกันด้วยภาพนี้นะคะ

เอาไปดูจะโยกขนาดไหนส่วนเราหมดเวลาต้องลาไปแล้ว โอเคสวัสดีค่ะ โยก Okay, are you ready? Well, let me tell you what.
โอเคสวัสดีค่ะ
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์